เรื่องของการเดินทางขึ้นรถโดยสารต่างๆเนี่ยนะคะในช่วงนี้ก็อาจจะไปเจอกับรถเสริมบ้าง
แต่ทีนี้ถ้ารถเสริมไม่ได้มาตรฐานอาจจะมีสภาพชำรุดหรือเก่าเนี่ยนะคะก็สามารถร้องเรียนได้
เขาบอกว่านำเป็นรถที่หมดสภาพแล้วมาให้บริการ
โลกโซเชียลก็เลยแห่วิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องของความสกปรกเอยแล้วก็ความไม่พร้อมของสภาพรถด้วยนะคะ
เรื่องนี้ก็เกิดมาจากที่มีผู้ร้องเรียนไปยังเพจดังค่ะ
ไปพบรถเนี่ยสนิมขึ้นกระจกหน้ารถก็ร้าวผ้าม่านก็สกปรกรวมไปถึงห้องน้ำ
ไม่ต้องพูดถึงนะคะไม่สามารถใช้งานได้เลยทีเดียว
โดยบอกว่าก่อนที่จะขึ้นรถก็เสียความรู้สึกเพราะว่ารอนานกว่า สาม ชั่วโมงอยู่แล้ว
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยติดต่อไปยังผู้โพสต์ก็คือคุณอ้อน
บอกว่าถ่ายภาพดังกล่าวไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
บริเวณสถานีขนส่งหมอชิดสองขณะเดินทางกลับบ้านที่หนองบัวลำพู
เธอบอกว่าเธอจองตัวออนไลน์เมื่อช่วงเดือนเมษายนราคาหกร้อยบาท
แต่ก่อนขึ้นรถยอมรับว่าเสียความรู้สึกมากเลย
หนึ่งก็เป็นเพราะว่าต้องรอรถนานกว่าสามชั่วโมง
ทั้งที่ตัวระบุเวลาว่าจะออกเดินทางประมาณสองทุ่ม
แต่รถมาถึงจริงห้าทุ่มกว่าคุณดูสภาพห้องน้ำสิ

พอรถมาจอดเทียบท่าปุ๊บยอมรับว่าเสียความรู้สึกมาก
รถนี่สภาพเขาเรียกว่าบูโรทั่งคุณ

โดยเฉพาะห้องน้ำสกปรกรวมไปถึงผ้าม่านก็สกปรกค่ะ

พอสอบถามพนักงานที่อยู่บนรถทราบว่านี่เป็นรถเสริม

ก็ต้องจำใจเดินทางซื้อตัวมาแล้วต้องกลับบ้าน
สุดท้ายก็เดินทางถึงโดยสวัสดีภาพนะคะ
จากนั้นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่บริษัทบุษราคำทัวร์ย่านวงสว่าง
ก็ไปพบกับเจ้าหน้าที่ให้บริการแล้วก็บอกว่า
กรมการขนส่งทางบกเปรียบเทียบปรับไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาท
พร้อมพาไปดูสภาพรถแท้จริงที่ให้บริการ
ว่าจริงก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะ
แต่ว่าที่เกิดเรื่องขึ้นมาเพราะว่าเป็นรถเสริม
ไม่ได้ตรวจตราอย่างถี่ถ้วนก่อนนำออกให้บริการ
ใช่แล้วเขาจองล่วงหน้าตั้งนานแล้วไง
แต่มาได้รถเสริมใช่ไหมมันควรจะดีกว่านี้ไง
การขนส่งทางบกโดยกองตรวจการขนส่งทางบกค่ะ
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้เช่นกัน
ก็พบว่าเป็นรถหมายเลขทะเบียนกไก่ททหาร

มีพนักงานขับรถคือนายวัญชัยทองสำริดนะคะ
จากการสอบถามผู้จัดการสายเดินรถก็รับแจ้งว่า
ปัญหาการจราจรติดขัดรถไม่สามารถเข้าไปรับผู้โดยสารได้ทัน
ก็เลยนำรถเสริมออกไปรับแทน
พร้อมกันนี้ก็ลงโทษปรับผู้ประกอบการตามพระราชบัญญัติขนส่ง
ฐานสภาพรถไม่สมบูรณ์เป็นเงิน ห้าพัน บาท
และลงโทษพนักงานขับรถใช้รถสภาพไม่มั่นคงแข็งแรงอีก ห้าพัน บาทค่ะ
ก็เลยฝากไปถึงประชาชนผู้โดยสารด้วยนะคะ
ว่าถ้าพบรถโดยสารสาธารณะที่กระทำผิดในลักษณะแบบนี้
แจ้งได้ที่ศูนย์คุ้มครองผู้โดยสาร และรับร้องเรื่องร้องเรียน หนึ่งห้าแปดสี่ เนี่ยนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คือสภาพรถก็ขอให้ดีหน่อยเถอะ
บางทีเราก็ไม่แน่ใจว่ารถแบบนี้จะพาไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่า